เป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน เออให้มันลงจังหวะนิดนึงก็แล้วกันร้องเพลงนี้ขึ้นมาจะพาไปเที่ยวขอนแก่น เราส่งน้องรถเบนซ์ดาวหม นี่
ทักทายพี่ๆทั้งสามคนรวมถึงทักทายคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการบันเทิงไทยรัฐ
อยู่นะตอนนี้นะคะ วันนี้เบนพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ม
หาวิทยาลัยขอนแก่น กับงานแถลงข่าวหมอลำเฟสติวัล
เนื่องในวาระ หกสิบ ปีของมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
วันนี้บอกได้เลยว่ามีศิลปินแล้วก็หมอลำ

ไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงประถมบันเทิงศิลป์
เสียงอีสาน หมอลำใจเกินร้อย แล้วก็อีกมากมายเลยล่ะค่ะ
เอาเป็นว่าตามรถเบ้นไปพูดคุยกับตัวแทนหมอลำกันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะ
รถเบนท์อยู่กับอีกหนึ่งตำนานของวงการหมอลำค่ะ

สำหรับแม่นกน้อยอุไรพรหมอลำเสียงอีสาน
ก็เป็นยุคเปลี่ยนถ่ายคนรุ่นใหม่ค่ะ
ดีใจแห้งค่ะดีใจมากเลย
เพราะว่าในในช่วงขณะที่เฮาดูแลและบริหารเนาะ
ก็ได้เปลี่ยนถ่ายลูกๆหลานๆจนถึงยุคนี้ค่ะ
ต่างก็ ก็รับปากว่าจะให้ยาย ได้เบาแรงนิดนึง
รู้สึกภูมิใจมากๆเลยนะคะ
ที่ได้เกิดมาเป็นลูกหลานบ้านต้องห้า
เป็นหลานของแม่นกน้อยอุไรพร
แล้วก็เอิญว่าเป็นรุ่นสืบสารตำนานนก
นะคะแล้วก็ จะสืบทอดแล้วก็รักษาวัฒนธรรมต่อไปค่ะ
ภูมิใจนะฮะแล้วก็คิดว่างานนี้ก็คงจะยิ่งใหญ่ที่สุดแน่นอนครับ
อยากให้พี่น้องไม่ว่าจะเป็นอีสานหรือต่างจังหวัด
หรือต่างภาคต่างประเทศถ้าสามารถมาได้ให้มานะครับ
เพราะว่ามันเป็นงานน่าจะเป็นงานที่ประวัติศาสตร์เลย
เราภาคภูมิใจแต่ก่อนจะอาย
แต่ตอนนี้คือแบบเขาให้เกียรติคนดูก็ให้เกียรติ
ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้เกียรติมันก็เลยเกิดเกิด
แล้วก็เด็ก ก็เปิดใจในการที่จะสืบสาร
แล้วก็อยากรู้อยากเรียนในคำว่าหมอลำ
ฉะนั้นจึงอยากให้ทุกคนเรียนเชิญทุกคนเลยนะครับ
เรียนเชิญแล้วก็เชิญชวนทุกคนมาร่วม

แล้วก็ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมคำว่าหมอลำไปด้วยด้วย

ขอบคุณ นะคะ ครับ อ่า
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะแววมาว่าบนเวทีพร้อมแล้ว
เดี๋ยวเราไปติดตามชมแบบคอนเสิร์ตจากบนเวทีกันเลยค่ะ

นี่แค่บรรยากาศของงานแถลงข่าวเท่านั้นนะคะ

เขาจะจัดขึ้นในวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
บอกได้เลยว่าสายหมอลำสายม่วนไม่ควรพลาดนะคะ
และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศสดๆจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ